ที่ชนบุรีครับศึกนี้มีลูกค้าเป็นเดิมพัน พูดถึงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะ
กับมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปอะ เป็นปัญหาอีกแล้วคุณผู้ชม ฮะ อ่า ค่ะ
ก็ลูกค้าเรียกผ่านแอป มอเตอร์ไซค์เขาก็มารับแต่ปรากฏเจอวินเจ้าที่อะสิ
วิ่งไล่กันไปแบบนั้นเลยคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ยืนมองกันเฮ้ยทะเลาะอะไรกันอะ

วินมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์สิเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปบอใบไม้อะน่าจะเคยได้ยินกันอยู่ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้มีอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมจังหวะที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์
รับจ้างผ่านแอป ค่อยๆเดินเข้าหาวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ ชาวบ้านทำยังไง ต้องเข้าไปหลบหลบอยู่ในบ้านกลัวจะโดนลูกหลงเอา
ต่อมาตำรวจสพเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบเลยครับ
ไปเจอกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประจำวินตรงนั้นน่ะ
แล้วก็มีพวกรองเท้ามีคราบเลือดด้วยแสดงว่ามีคนเจ็บ
ใช่ครับคุณผู้ชมเจ็บไปแปดสาหัสสามคน
คนนี้โดนทำร้ายด้วยของมีคมแล้วก็มีเจ็บเล็กน้อยห้าคน
ทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ
พอไปถึงก็ไปคุยกับตัวแทนของฝั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ ผมมาเห็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอป
มารอรับลูกค้าหน้าคอนโดผมก็พยายามเข้าไปเจรจาบอก
ขยับไปให้ห่างจากวินท้องที่หน่อย
แต่ฝั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปเนี่ยไม่พอใจ
แล้วผ่านไปสามสิบนาที ฝั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอป
ยกพวกมาพร้อมกับอาวุธด้วยครับแล้วมากันเป็นสิบคน
คุณผู้ชมฟังฝั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อนครับ
ไปอะ พี่เขาสู้อยู่แล้ว ผมสู้ นี่ครับพิธารพงศ์ฮะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่
เขาบอกว่าถ้าเปิดมาผมก็ใส่กลับเหมือนกันนะ
ผมก็สวนกลับเหมือนกันแต่เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชม
ทางตำรวจครับเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนเพิ่ม
ที่ห้องประชุมสภ.เมืองพัทยา แล้วตัวแทนของฝั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอป
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บก็ยอมรับว่าที่ทะเลาะกันที่เถียงกันก็เรื่องรับลูกค้านั่นแหละ
เป็นปัญหาโลกแตกจริงนะคุณผู้ชมเจอหลายพื้นที่แล้วนะครับ
เขาก็เลยเนี่ยฝั่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์เรียกผ่านแอปเนี่ยนะ
เขาตามเพื่อนร่วมงานมาเจรจาหาทางออกกับวินที่ประจำจุดเกิดเหตุเนี่ย
แต่เห็นว่าอีกฝ่ายก็มีอาวุธมาเหมือนกัน แล้วฝั่งพวกเขาที่คนน้อยกว่าก็เลยโดนทำร้ายไปอืม
อีกทั้งคนที่เจ็บสาหัสเนี่ยเป็นฝ่ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปทั้งหมดเลยนะ
อันนี้ ฝั่ง ที่เป็น มอเตอร์ไซค์ผ่านแอป เขาบอกนะครับ ลอง ฟังเขาหน่อยฮะผมคิดว่าเป็นมือธรรมดาและลูกผู้ชายไม่ใช้อาวุธอยู่แล้ว
ตอนแรกผมขี่มาลูกค้าเรียก ผมก็ไปจอดหน้า
แล้ววินมอไซค์ก็ตะโกนมาว่าห้ามจอดห้ามรับ
ผมก็เลยหันไปถามว่าผมยังไม่ได้รับเลยจอดไม่ได้เหรอ
แล้วเขาก็เดินมาหาเรื่องผมท้าผมล่อ
ผมเลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวผมมาผมเลยไปส่งลูกค้าเสร็จ

แล้วพวกเขาก็มีอาวุธปืนเอ้ยมีอาวุธมีดแล้วก็เหล็กแล้วก็แทงน้องผม
ต่างฝ่ายต่างให้การกันไปเราก็นำเสนอให้นะคุณผู้ชมฮะ
อย่างไรก็ตามครับตำรวจแยกดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่าย
เนื่องจากว่าเป็นคดีร่วมกันทะเลาะวิวาสและร่วมกันทำร้ายร่างกายครับ
ตำรวจเขาก็เสนอนะให้ยุติการตั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ดีกว่า
เนื่องจากสามมิถุนายนเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
ก็เคยมีเหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยทะเลาะรุนแรงด้วยนะ
ตรงวินตรงนี้เลย ไอ้ลักษณะเดียวกันนี้ป่ะ
ลักษณะเดียวกัน เออครั้งนั้นเนี่ยเจ็บสามคนครับ แอปแอปกับ
ครบเดือนพอดีมีอีกแล้วฮะโอ้ โหแล้วชาวบ้านเขาจะใช้บริการกันยังไงเนี่ย ค่ะ
แล้วจะทำมาหากินกันได้ยังไงนี่แหละเห็นไหมล่ะก็มีเรื่องกันนี่
ตำรวจเขาก็เลยมีปัญหามากใช่ไหมก็ตัดช่องทางทำมาหากินซะเลย
และที่สำคัญไอ้พี่ฝั่งแอปอะโบ๊ะ เมื่อกี้ที่พูดบอกว่า ครับ
ก็ได้เดี๋ยวส่งลูกค้าเสร็จแล้วกลับมาพี่จะกลับมาทำไม
พี่ก็ส่งลูกค้าเสร็จพี่ก็ไปทำอาชีพของพี่ต่อ
ไปทำมา หากิน ต่อ อืม เนี่ย เนี่ย พี่พี่จะกลับมาทำไม กลับมาให้มันมีเรื่องทำไม
อันนี้เบิร์ตพูดจริงอย่าโกรธเบิร์ต นะครับก็ต่างคนต่างทำมาหากิน ครับ
ไม่ต้องมาเคลียร์เบิร์ตเลยเบิร์ตบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันเคลียร์ไม่ได้
เคลียร์เมื่อไหร่มามีปัญหาเนี่ยแล้วเป็นไงไม่มีช่องทางทำมาหากิน
แต่เชื่อดิห้ามวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิด